คุณผู้ชมครับไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อย
ผู้ชายคนนึงน่าจะเมานะฮะเดินโซซัดโซเซอยู่ริมถนน
สักพักหนึ่งไม่ได้มีใครทำอะไรเขานะเขาเซแล้วเขาตกครอง
สุดท้ายเสียชีวิตไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
นี่ฮะเขาเดินมาจู่จู่คือเดินมาแล้วมีสุนัขตามอยู่หนึ่งตัวแล้วแกก็เนี่ยฮะ
เหมือนกับเดินสง้อสงแงะแล้วก็เอาลงไปเลยค่ะ แล้วพอลงไปแล้วหน้าแกก็คว่ำอยู่ในน้ำ
แกเหมือนแบบไม่มีแรงที่จะช่วยตัวเองแล้ว
คือตอนเดินก็ดูทรงแบบไม่ค่อยจะไหวแล้วอะค่ะ
ใช่แต่แกอาจจะจำทางผิดว่าทางนั้นมันคือน้ำหรือเปล่า
เพราะทางขวาเนี่ยมันคือถนนไง แล้วทางขวาเหมือนมีทางเดินไปได้อีกนะฮะ
ไม่รู้ว่าแกจำผิดทางแล้วแกก็ลงไปสุดท้ายเนี่ยไม่มีคนเห็นไง
จะเหมือนกับหลงทิศอย่างนี้เหรอหรือตาแกไม่ดีหรือเปล่า
ประมาณนั้นด้วยความที่เมาด้วยนะฮะสุดท้ายเนี่ยไม่มีคนเห็นแกจมไปเลยเสียชีวิตเลยนะครับ
นะฮะต่อมาตำรวจครับตำรวจก็ไปสิฮะตำรวจสภบางตาเถนของสุพรรณบุรีรับแจ้ง
เพราะว่ากว่าจะมีคนเห็นแกก็เสียชีวิตไปซะแล้ว
นั้นเขาเรียกว่าคลองรางมดตะนอยครับในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ครับก็ต้องไปเอาร่างแกขึ้นมาไปพร้อมกับแพทย์แล้วก็ เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายสุขุมทัพทิมดีอายุหกสิบสามปี

ทีนี้ไปถามภรรยาของคุณลุงสุขุม

บางครั้งเมาก็ไปนอนบ้านเพื่อนบ้าง
บางครั้งเมาก็ไปนอนบ้านญาติบ้างกว่าจะกลับมาก็นู้นนะฮะ

ก่อนเกิดเหตุสามีออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวาน
วันก่อนนู้นน่ะนะยังไม่กลับ
ออกไปตามหาก็ยังไม่เจอ
ก็เลยไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยดูกล้องวงจรปิดหน่อย
ก็พบว่าโอ้โหภาพนี้เย็นของเมื่อวาน
สามีกำลังเดินและคาดว่าน่าจะเดินกลับบ้านด้วยความเมา
แล้วก็เลยเซตกครองไปคุณผู้ชมครับ
อันนี้ภรรยาไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วถึงได้เห็น

โจรต้องเอาทูบไปจุดเจ้าที่เจ้า

จู่ร่างของคุณลุงสุขุมลอยขึ้นมาครับ
ลอยขึ้นมาให้เห็นตรงที่เขาจมนั่นแหละครับ
ญาติญาติก็เลยเอาให้กู้ภัยเอาขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเห็นภาพแล้วญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าแกก็เดินลงไปเองนะฮะ